ร้อนแรงหน้าสื่อก็จะมีสองท่านที่ออกข่าวกันเยอะหน่อยนะครับ
ไปเริ่มดูที่ลุงป้อมกันก่อนนะครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับ
ก็ชิวครับนี่ฮะแต่งตัวแนววัยรุ่นพี่ป้อมครับ

เรียกลุงแล้วใช่ไหมต้องเรียกพี่ แล้วค่ะ ต้องเรียกพี่ครับนี่อะไรอ่า
กุ้งกะเพราหมูแล้วก็ต้มยำไข่เจียวต่างก็เมนูอร่อย

เสร็จของขาวเสร็จปุ๊บก็ไปทานของหวานต่อที่ร้านมนต์นมสด
ปังร้านนมเด็กชอบไป ร้านดัง
ดังมากส่วนใหญ่จะมีแต่วัยรุ่นไปอันนี้ลุงป้อมก็ไป
ทำร้านแทบแตกว่าคนเยอะทีเดียวเชียวนะฮะ
เป็นภาพบรรยากาศยิ้มแย้มวันหยุดสบายแบบนี้
ไม่ได้เครียดแล้วก็ไม่ได้ลงไปหาเสียงแต่อย่างใดนะครับ
อีกฝากฝั่งหนึ่งนะฮะพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับลุงตู่บ้างดีกว่า
คุณผู้ชมก็ทำหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรี
ไปต้อนรับชุดค้นหาแล้วก็กู้ภัยที่กลับมาจากตุรกี
แล้วก็ไปพูดคุยแล้วก็ไปต้อนรับนะฮะ
ทีมงานที่กลับมารวมทั้งก็มีน้องหมาด้วยที่ไปช่วยนะ
ไปดูภาพบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะครับ
นี่แล้วก็ไปมอบเหรียญให้กับทีมงานรวมทั้งเจ้าสองตัวด้วย